ครับส่วนเรื่องของที่ผมถามไปว่าเราขาดอะไรบ้าง
ที่อ่านไปขาดหมดเลยครับคุณผู้ชมบอกซื้อให้มันเยอะหน่อย
เฮลิคอปเตอร์รถดับเพลิงอะไรพวกนี้นะ
เวลามีเหตุการณ์แบบนี้จะได้ใช้นะครับ
เอาล่ะมาดูเรื่องของการประกันภัยเกี่ยวกับการเยียวยาการจ่ายค่าสินไหมอะไรต่าง
คอปภจังหวัดสมุทรปราการนะครับเขาบอกเลยเดี๋ยวจะเป็นตัวกลางให้
ในการประสานกับบริษัทประกันภัยนะครับจะเอาวงเงินประกันสูงสุด ยี่สิบ ล้านบาท
ชดเชยให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุระเบิดและไฟไหม้โรงงานนะครับ
จะให้ครอบคลุมความเสียหายให้ได้ทุกด้านแต่เท่าไหร่ใจเย็นต้องใช้เวลานะฮะ
นายปลายวินทัพถมท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริม
การประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าคอปภจังหวัดสมุทรปราการ
ท่านบอกว่าวันนี้นะ เป็นการเปิดศูนย์ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุไฟไหม้โรงงาน
แล้วก็เกิดระเบิดเป็นวงกว้างเพื่อรับเรื่องจากประชาชนนะครับ
ภายในศูนย์อพยพอบตบังพลีใหญ่
โดยคอปภจะทำหน้าที่เป็นตัวกลางประสานงานกับบริษัทคุ้มภัยโตเกียวมารีนประกันภัย
คือโรงงานนี้เขาทำประกันไว้กับบริษัทนี้ครับโรงงานหมิงตี้เคมิคอลเนี่ยฮะทำประกันเอาไว้
คือถ้าเป็นวงเงินสำหรับบุคคลที่ได้รับความเสียหายนะ
คือตรงนี้เขาทำไว้วงเงินประกันสูงสุดยี่สิบล้านบาท
เพื่อไปดูแลประชาชนแล้วก็จ่ายเงินเยียวยาตามสิทธิที่ควรจะได้รับ
ครอบคลุมทั้งบ้านท่านเสียหายรถยนต์ท่านเสียหาย

อันนี้ได้ได้ครับ สัตว์เลี้ยงตายก็ได้ฮะนะครับ อันนี้ได้ด้วยนะ
มีหลักฐานถ่ายภาพเอาไว้นะครับ
แล้วก็ค่าเดินทางค่าโรงแรม
คือใครตอนนี้ที่อบพยพไปอยู่ตามโรงแรมอะไรเก็บบินไว้เก็บใบเสร็จไว้ เก็บหลักฐานไว้
รวบรวมเอาไว้เดี๋ยวได้เท่าไหร่ว่ากันเอาเอาหลักฐานไว้ก่อนนะครับ
คือมันจะเป็นค่าการขาดประโยชน์ไงฮะ

แต่จะมีมูลค่าเท่าไหร่ต้องรอสถานการณ์ดีขึ้นก่อนนะครับ
แล้วจะเข้าไปประเมินความเสียหายได้
ส่วนกรณีที่น้องพอสนะฮะนักดับเพลิงที่เสียชีวิตเนี่ย
ทางคอปปสมุทรประการเขาก็บอกบอกว่า
ที่เสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
จะมีเงินเยียวยาค่าชาปนกิจจากประกันภัย ให้เช่นเดียวกัน
โดยอยู่ระหว่างการพิจารณาจำนวนเงินครับ
แล้วก็อยู่ระหว่างประเมินมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ส่วนประกันทรัพย์สินของตัวโรงงาน
ตัวโรงงานเนี่ยเขาทำประกันเอาไว้ มูลค่าสูงสุดสามร้อยล้านบาทนะครับ
หากมีข้อสงสัยท่านสามารถโทรติดต่อได้ที่สายด่วน หนึ่งหนึ่งแปดหก ย้ำ หนึ่งหนึ่งแปดหก นะครับ

ตอนนี้ก็ต้องจดหมายเลขนี้เอาไว้อีกหนึ่งหมายเลขนะคะสำหรับผู้ที่ประสบเหตุนี้ค่ะ แล้วก็ ครับ